วันพรุ่งนี้กำลังใจเราก็กำลังมาแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นวันที่เราจะเห็งจะปังกันค่ะ
และแน่นอนนะคะหลายคนก็รอคอยเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดคนนี้นะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะงวดที่ผ่านมาสร้างเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
โพสต์คลิปนะคะขณะตัวเองกำลังบอกบทสวดพญานาคนะคะ

ปรากฏนะคะตัวเลขที่นักเสี่ยงโชค
นำไปเสี่ยงรับทรัพย์ไปเต็มคุณผู้ชม
คือหลายคนถูกเกือบเป็นล้านอะ

มางวดนี้กันบ้างนะคะสิบหกมีนาคมพรุ่งนี้นะคะ
เจ้าแม่เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยมีเลขเด็ดในดวงใจ
ที่จะมากระซิบบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐยังไงบ้าง

อิมลงคลิปสวดมนต์ของพญานาคใช่ไหมคะ
แล้วตัวเลขอะไม่ต้องกลับเลยค่ะ

ช่วงนี้คือแบบว่าโรคโควิดค่อนข้างแบบ

แล้วก็พยายามแบบว่าทำจิตทำใจให้แข็งแรงเข้าไว้นะคะคือ

เพื่อให้เป็นกำลังใจกับคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลคนรอบข้าง
แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
นะคะเจ้าแม่เฟียวฟ้าวนี่ก็เตือนดีนะคะ

เอาจริงเวลาเฟี้ยวฟ้าเขาถูกรางวัลเนี่ย
เขาเอาเงินไปถวายทำสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างกุศลให้กับตัวเอง
ก็เลยทำให้ตัวเธอเองถูกรางวัลบ่อยหรือเปล่า

แต่ที่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นรางวัลกัน